ร้องได้ให้ล้าน
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

แล้วสี่หมื่นบาท ทำสำเร็จนะครับ
เพลงนี้นะครับคือวอนพ่อตากศิลป์นะครับ
ของคุณรุ่งสุริยานะครับ
ก็เป็นเพลงแรกที่คนรู้จักคุณ

ได้รับรางวัลพระพิคเนธทองคำมาแล้วด้วยนะครับ

ซึ่งเพลงนี้มีคนเคยเอาไปร้องแล้ว

พอคุณรุ่งมาร้องนี่ดังระเบิดเถิดเทิงเลย

ก็ทำให้คุณแมนคว้าเพลงที่สี่ไปได้
ทีนี้ก็พาพี่ตีเขานี่ไปทานอาหารได้แล้ว

เตรียมมาคิดว่าจะเป็นไก่สองตัวหัวหมูหัวหนึ่ง

มาถึงเพลงที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับ
เพลงที่ห้านี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณแมนครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่
ห้า มาเลยครับ
ก็ออกทำนองมีคล้ายเหมือนเป็นไทยเดิมหน่อย นะฮะ ไทยเดิม
แล้วคุณน้ำทิพย์เป็นไงเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงค่ะแต่หนูคิดว่าเขาทำได้ค่ะ
เพราะเพลงนี้ก็ดังอยู่ค่ะ

ดังๆมันก็ดัง
แหม

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่๕
มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่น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

ใช่แล้วก็เนื้อเขาก็ประมาณว่าสับไปสับมา
ยังไงก็แล้วแต่ให้กำลังใจตลอดเพื่ออนาคตของเรา

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขนาดไม่มั่นใจขนาดแปด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช้ตัวช่วย
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าร้องพลาดนะฮะ
ถ้าสำเร็จหกหมื่นแล้วได้ครึ่งทาง
โอ้โหอยากถามเหตุผลในการตัดสินใจในครั้งนี้
มาถึงขนาดนี้แล้วครับเราก็ต้องหวังที่มันสูงสุด
น่าจะคือ ไอ้ได้เนี่ยใช้ตัวช่วยก็ได้ไงใช้ตัวช่วยก็ได้แต่ถ้าตัดสินใจ
แล้วโอเคเราถือว่าเป็นเคารพในการตัดสินใจเขาอาจจะมีทีเด็ดเก็บเอาไว้ ใครจะรู้มาดูกันเลยนะครับว่าคุณแมนจะ ใครจะรู้
สำเร็จหรือไม่นะฮะ เพลงที่ห้านะครับมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า

คงช้ำไป ถึงรอยอกหักซ้ำบ่อยบ่อย
อยให้ตรงอุรา ยอมรับว่าจนเงินทอง
มองไม่เห็นคุณค่า
ผู้หญิงเขาจึงไม่เคยชายตา
จะมีแค่เพียงว่า
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป

ผ้าที่ผู้หญิงบูชา
น้ำใจหรือว่าเงินตรา
หรือศักดินายิ่งใหญ่
ขี้เหร่ใจซื่อ
กับรูปหล่อใจร้าย
ใครจะต้องร้องไห้
ใครจะได้ความรัก ยอ
รับความรักแท้จริง
เป็นสิ่งหาได้ยาก
ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่หญิงตระหนัก
คนรักจะต้องหล่อรวย

ก็ดีขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นเก้าสิบหลังจากร้องไปแล้วขึ้นมาเป็นเก้าสิบ
ถ้าจะผิดจะพลาดก็แสดงว่าพลาดจากที่เราไม่รู้จริง
แต่ว่าร้องออกไปนี่เต็มที่ครับเต็มที่
แต่เป๊กก็ต้องยอมรับสิ่งที่คุณน้ำทิพย์บอก

ขึ้นมาถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ

จะให้คุณแมนทำได้จริงนะครับเพราะถ้าทำได้นี่หกหมื่นบาท
ไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญคือ
ได้ครึ่งทางเหลืออีกแค่ห้าเพลงนะครับถ้าทำได้
นำไปสู่หนึ่งล้านบาทนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ทางนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเนื้อถูกต้องหมดหรือไม่นะครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณแมนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ